เมื่อสักครู่เป็นร้านของแรงนะเป็นแบบว่าแรงใจใจหน่อย
อาหารตามสั่ง พาไปกินก๋วยเตี๋ยว ครับ
ก๋วยเตี๋ยวหวาน หวานรสชาติไม่ได้หวานนะหวานหูคุณผู้ชม
เพราะว่าพระเอกลิเกเขาแต่งองค์ทรงเครื่อง
มาขายก๋วยเตี๋ยวมาทำก๋วยเตี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
ไปดูกันดีกว่าว่าโอ้โหเมื่อพระเอกลิเกจับ
เรียกว่าอะไรนะ กระชอนใช่ไหม เป็นอย่างไร เออจับกระชอน เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ ครับ
ตอนนี้เราเลิกถือดาบ เปลี่ยนมาถือกระบวยครับ
พระเอกวี ศรีอยุธยา วอนแฟนเมตตา
รุ่งฟ้าสักหน่อยได้ยังว่าง หนทางยัง
อยู่ยาวไกล ขอ
เดี๋ยวไงคะเต้นเล็ก
ตา ครับ จะรับออเดอร์อะไรบ้าง
นี่แหละคือชีวิตของคนเป็นพระเอก

พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
แหมทำเอาผมเคลิ้มไปด้วยเลยนะครับ
แม้ว่าจะเปลี่ยนบทบาทแต่ว่านายธีรยุทธ์กิจปลื้ม
อายุ สามสิบสี่ ปี หรือในนามพระเอกรุ่งฟ้าดาราศิลป์
ก็สร้างจุดขายได้ ไม่ว่าจะเป็นรับออเดอร์
ก็ต้องร้องลิเกไปด้วยครับ ลูกค้าก็ถูกอกถูกใจ
เรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกพระเอกและอาหารตามสั่ง
อยู่ที่หมู่สามบ้านพาชีอำเภอพาชี
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
พระเอกลิเกเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่า
เป็นเจ้าของคณะลิเกกูซูมารุ่งฟ้าดาราศิลป์
เปิดขายก๋วยเตี๋ยวยามว่างจากงานแสดง
ช่วงแรกก็ไม่ค่อยจะมีลูกค้าครับ
ตัดสินใจใส่ชุดลิเกแบบจัดเต็ม
ทั้งชุดเพชรสวมมงกุฎแต่งหน้า

เพื่อที่จะออกไปขายก๋วยเตี๋ยวทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
ปรากฏว่าลูกค้าไปอุดหนุนไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว
ส่วนมากก็จะแต่งทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์วันหยุดราชการนะครับ
ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะแต่งเป็นชุดธรรมดาครับ

พอมาทานก๋วยเตี๋ยวแล้วเขามีความสุข
เห็นเราแต่งตัวเห็นเราแต่งชุดลิเกแต่งหน้าแต่งตาอะไรประมาณนั้น
แล้วก็บางท่านก็ชื่นชอบให้ร้องกรลิเกร้องเพลงให้ฟัง
แล้วก็อาจจะมีเป็นรางวัลให้บ้างประมาณนี้ครับ
มาเสิร์ฟตรงหน้า ของท่าน รับรองติดใจ ในรสชาติ
รุ่งฟ้า ขอนรัก ประกัน
ไม่ว่าจะรับออเดอร์หรือว่าเสิร์ฟอาหาร
ก็ร้องลิเกเพราะให้ได้ฟังกันด้วย
แถมราคาก๋วยเตี๋ยวยังขายเพียงชามละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น

สั่งก็ขายเพียงจานละ สามสิบ บาท
ถือว่าถูกมากในยุคปัจจุบันนี้
แต่รายได้ก็มีเพิ่มขึ้นวันละหลายพันบาทเลยทีเดียว
นอกจากจะเป็นการสร้างจุดขายแล้ว
ก็ยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมลิเก
ลูกหลานก็ได้อยู่ใกล้ชิดกันด้วย